จากสาวสวยมาต่อกันที่เรื่องราวดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
ดราม่านี้เนี่ยเกิดขึ้นกับน้องเบสลูกสาวคนสวยของพี่สมรักคำสิงคือน้องเบสเนี่ยเขาทำคอนเทนต์หนีเที่ยวจนพ่อกับแม่เนี่ยต้องขับรถตามหา
แล้วคลิปนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มีคนดูกว่าหนึ่งล้านสามแสนวิวอะคุณคือมันเหมือนจะขำนะแต่ว่าด้วยความดังอะไปไปมาๆก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
น้องเบสไม่น่าเล่นแบบนี้เลยนะทำให้พ่อให้แม่เป็นห่วงบางบางข้อความก็บอกว่าอันตรายมากสงสารพ่อกับแม่อย่าแกล้งคนแก่แบบนี้เลย
น้องเบสก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐแบบชัดๆเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการทำรายการและที่บ้านก็สัญญากันเอาเอาไว้แล้วว่าถ้าอัดคลิปแนวนี้จะไม่มีการโกรธกันเด็ดขาด
อย่างไรก็ตามน้องเบสก็ฝากขอโทษพี่ป้านาอาที่เป็นห่วงนะคะและรับทุกคำติติงไปปรับปรุงตัวค่ะ
ใช่นะคะ
ยังไงซึ่งทุกคนก็คงจะได้เห็นไปแล้วแต่ว่าเจตนาเราเราไม่ได้แบบอยากจะทำให้เขาเสียใจหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ